มีอุบัติเหตุรถยนต์คันหนึ่งพุ่งชนจักรยานยนต์นะฮะชนเขาสามคันรวดนะ
มีสองคันเนี่ยถึงขั้นทะลุกำแพงบ้านในซอยจรรย์สนิทวงศ์สามสิบห้าเลยนะครับ
อยู่หน้าตลาดบางขุนศรีเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสาหัส
หนึ่งคนเสียชีวิตไปหนึ่งศพ คนขับรถยนต์อายุแปดสิบ ค่ะ
อายุแปดสิบนะฮะไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่ฮะโอ้โห คือตรงฝั่งนู้นเนี่ย
เขาพุ่งไปกำแพงนู่นเลย คืออัดกำแพงเลยอะนะ

คันหนึ่งชนจักรยานยนต์ไปสามคัน บริเวณนี้คือตลาดบางขุนศรีในซอย
จรรย์สนิทวงสามสิบห้าเขตบางกอกน้อยกรุงเทพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานครับก็เป็นไปตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ท่านเห็นนะฮะ รถยนต์คันสีดำคันนี้
ขับออกมาจากทางตลาดนะฮะถึงสามแยกตรงเนี้ย
พุ่งตรงนะฮะชนจักรยานยนต์ที่ขี่ผ่านมาสามคัน
โอ้โห จนเขาแบบทะลุกำแพงบ้านฝั่งตรงข้ามเลยอะ ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์คือนายสมบูรณ์เหล่านาราย
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่แถวที่เกิดเหตุ
บอกว่าคนขับรถเก๋งกับลูกสาวตอนนั้น กำลังจะขับรถออกจากตลาด
พอมาถึงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่มีไม้กั้นอัตโนมัติ
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับมันจะมีไม้กั้นอยู่นะครับ
คาดว่า ตอนนั้นกำลังจะคืนบัตรจอดรถคนขับน่าจะเหยียบเบรกผิด
คือไปเหยียบคันเร่งแทนอะ อืม
ทำให้รถพุ่งผ่านไม้กั้นแล้วก็ไปชนจักรยานยนต์สามคัน
หนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนร่วมวินของเขาค่ะนะฮะ
ซึ่งมีผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายมาด้วยคือรถเนี่ยถูกอัดก๊อปปี้กับกำแพง
ที่ทางสามแพร่งหน้าตลาดส่วนรถอีกสองคัน
ก็ถูกชนนะฮะรวมแล้วสามคันนะครับ อ่า
ถ้าจะดูว่าตรงไหนมีคนเจ็บแบบไหนยังไงบ้างเนี่ยฮะจุดนี้ฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ต้องมาช่วยกัน นี่นะครับ
คนขี่จักรยานยนต์รับจ้างที่ถูกรถเก๋งชนไปนะครับ
คือนายชัชวานนินมิตรอายุสามสิบแปดปีตอนนี้อาการสาหัสนะครับ
เพราะว่าปอดฉีกมีเลือดออกในช่องท้อง
แล้วก็มีบาดแผลตามตัวเต็มไปหมดโดยเฉพาะที่ศีรษะ
คนซ้อนท้ายมาเนี่ยนะฮะซ้อนท้ายจักรยานยนต์รับจ้าง
คือนายเสด็จมีบำดิต อายุหกสิบสามปีมีเลือดออกที่ศีรษะ
และล่าสุดนายเสด็จมีบัณฑิตอายุหกสิบสามเสียชีวิตแล้ว
นี่ฮะสาหัสหนึ่งเสียชีวิตหนึ่ง
อีกสองคันเขาก็บาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนรถเก๋งนะครับ
มีพ่อกับลูกสาวมาด้วยกันนะ คนขับเนี่ย
อายุแปดสิบ ลูกสาวมาด้วยก็บาดเจ็บศีรษะแตกกันนะ
คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ชายคนขับรถเก่งกับลูกสาวที่นั่งมาด้วย
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าก็ท่าทางเขาก็ตกใจอะ
ลูกสาวก็มีศีรษะแตกเขาก็ช่วยเหลือพาลงมาจากรถกัน
นะแล้วก็มาเห็นว่าเอ้าคนขับรถนี่โอ้โหอายุแปดสิบแล้ว อืม
รถออกจาก ออกจาก จากตลาดไป แล้วเขาจะเอื้อมมือไปไปไปกดปุ่ม
เพื่อจะเปิด มันก็ปูดออกไปเลย แล้วมอเตอร์ไซค์มันจอดอยู่กลางกลาง
นั้นพอดีแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์วิน จะขี่เข้าซอย ก็ชนเข้าไปเลย
ผมว่าน่าจะโดนคันเร่งนะฮะ นะ มันปู๊ดไปเลยมันดังมากอะ
ผมวิ่งตามตูดมาพอดีเห็นกำลังตู้มพอดีก็เลยจอดรถแล้วก็ไปช่วยดู
ดูเขาไปช่วยจับอายุมากแล้วตกใจคนขับก็ผมจะไปเปิดประตู
ให้คนขับเลยเขาออกมาแต่ลูกสาวเขาหัวแตกนิดหน่อย
ลูกสาวตกใจเพราะว่ามีพี่วินมอเตอร์ไซค์ยังชักอยู่ตรงนั้นเลย
มีส่วนเหมือนกันนะ มีส่วนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
แต่ก็มีส่วนนะทางสามแพ่งนะ
น้องเขยผู้ตายก็คือนายเสด็จนะฮะผู้ตายเนี่ย
เขยเขาบอกว่านายเสด็จมีอาชีพรับจ้างก่อสร้างนะครับ
แต่ต้องหยุดงานเกี่ยวกับมาตรการของโควิดสิบเก้า
อ่าเมื่อวานนี้ก็นั่งจักรยานยนต์รับจ้างไป
ไปเบิกเงินผู้สูงอายุหกร้อยบาทมาใช้เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำงาน
แล้วก็มาเจอปฏิเหตุแบบนี้ก็เสียชีวิตญาติของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เหมือนมีรางร้ายนะครับมีผู้ชายมากวักมือเรียก

แต่เห็นหน้าไม่ชัดในความฝันบอกว่าชายคนนั้นเนี่ย
เธอได้บอกไปว่า ไม่ไปหรอกเดี๋ยวทำบุญไปให้
แล้วก็สะดุ้งตื่นแล้วมาเล่าให้ญาติพี่น้องฟังนะฮะ
กระทั่งมาเกิดเหตุขึ้นญาติญาติก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุสลดนี้นะฮะ น่าจะเป็นตอนช่วงขากลับ น่ากลัวมาก
ไปไหนอยู่แล้ว แปลกก็คือวันนี้แกออก อืมวันนี้ออก แล้วก็เป็น สันนิษฐานว่าเขาอาจจะไปเบิกเงินหกร้อยอะ ผู้สูงอายุของรัฐบาลที่ให้อะคนผู้สูงอายุ
แล้วก็กล่าวว่าเห็นว่าคิดว่าเบิกได้เสร็จแล้วก็เข้ามา
จังหวะที่เข้ามาจากปากซอยก็มีรถ
รถที่มันออกมาชนเสียชีวิต
แต่ว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเขาบอกไปเสียชีวิตโรงพยาบาลนะ

เหตุการณ์มันเกิดเร็วนะอุบัติเหตุ
ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกเราไม่อยากให้เกิด

เห็นเขาอย่างนี้สามหนแล้วครั้งแรกก็หนักน้อยกว่านี้แต่นี่หนักสุด
ครั้งก่อนเขาก็เจ็บเยอะขานี่ก็ มีรอยเย็บอยู่สองข้างด้านหน้าอยู่หลังอยู่แล้วค่ะ

ดูในคลิปที่เขาถ่ายจากกล้องวงจรแล้วมาไม่ได้มาเร็วนะเขามาช้า
แต่ถ้าเกิดมาเร็วสักประมาณมาหนึ่งนาทีหรือครึ่งวินาทีเขาจะไม่โดน
คดีอยู่ที่สนบางขุนนท์นะครับเดี๋ยวก็จะเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย
มาสอบปากคำแล้วก็รอการดำเนินคดีกันต่อไปครับ

คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตกันเยอะเกี่ยวกับคนขับรถที่อายุเยอะนะคะ